นูนี้เชื่อว่าหลายคนไม่เคยทานส่วนตัวผมนะไม่เคยทานเหมือนกัน
กับเมนูนี้ของทางภาคเหนือเขาครับ
มาครับมาครับยำกีบควาย ครับผ

เขาเรียกว่าต้มตีนควาย

คุณเขาเรียกยำตีนควายเหรอ?
เออ ตีนควายแต่มาเป็นต้มแบบนี้ คุณเคยกินไหม

อันนั้น ยำแล้วค่ะ อะไรครับเนี่ยโยนไปเสียของ

พักพักผ่อนมาไม่ช่วยให้สมองแล่นขึ้นเลยอะ
นึกถึงตอนที่กินยำมนุษย์ยำตีนมนุษย์อะ
อย่าไปนึกถึงนี่มันมาดูยำตีนควายนี่

คุณผู้ชมฮะไปซดน้ำแกงกันกับที่นี่
โอ้โหเมนูนี้น่ากินน่าทานมากเลยนะครับ
สดไปแล้วบอกเลยมันคล่องคอกับ ยำตีนควาย อ่า

เขาบอกว่าจะต้องนำตีนควายมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ

มันต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ใส่พวกใบสมุนพงสมุนไพรลงไปด้วยเพื่อลดกลิ่นสาบของมัน
แล้วเก็บน้ำซุปไว้นะ อะเก็บพักเอาไว้ก่อนคุณผู้ชมแล้วนำกะปิมาย่าง ย่างบนเตาให้หอมย่างเสร็จแล้วมาทำกันหั่นหั่นหั่นหั่นให้เป็นชิ้นๆครับ ค่ะ
แล้วไปตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชใส่พริกลาบลงไป
จากนั้นก็คนให้มันเข้ากัน
แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะตอนที่เขาคนให้เท่ากัน

ผัดตัว กะปิ แล้ว ก็ตัว พริก ให้มัน หอมก่อนร้อยห้าสิบ กรัมต่อ ไข่ฟองเริ่มต้น สี่สิบบาทนะครับ อ๋อให้เครื่องหอมอืม
อันนี้ คือใส่ตัว พริกลาบลง ไปนะ การทำแบบนี้ก่อนที่จะ เติม น้ำซุป ลงไปเนี่ย อืมค่ะอืมเนอแชท เฮ็ดอย่างมากินแรงได้เลยครับ แต่ ว่าเพชรต้องใส่นักนะค
มันทำให้ตัวน้ำซุปมันยิ่งกลมกล่อมยิ่งหอมเนี่ย
กระทะแบบนี้เอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับและน้ำซุปที่คุณเก็บเอาไว้
นั่นน่ะที่ผมบอกว่าให้ตั้งรอเอาไว้เทลงไปแล้วก็ใส่กะปิย่างที่ใส่ลงไป
เห็นไหมอารมณ์เหมือนซุปก้อนเลย
ใส่ลงไปแล้วคุณก็คนคนคนเพิ่มความนัวครับแล้ว สักพัก ชูรส ตามชอบ
เนื้อตีนควายที่หั่นเสร็จแล้วนะ ค่อยใส่ลงไปทีละชิ้น
ทีละชิ้นแบบนี้แล้วตบท้ายด้วย ต้นหอม ผักชีและ ใบ โหระพาต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมด่วนที่เขา ซอยไว้นะครับ
หั่นลงไปเสร็จป๊าบตักกินได้เลย
แต่ทางภาคเหนือเขาต้องกินกับ ข้าวเหนี

มันน่าจะกึบไหม
กึ บมาก โอ้ แล้วเห็นแล้วแบบยังไง รู้ไหมอยากทำทรงผมเดียวกับพี่เขาเลยอะ เป็นเอ็นเอ็นเนาะ ยังไง ยอดบัก กอกครับผมนี่ครับตัวนี้เปิ้ง

ทรง หัวเห็ด เหรอคะ พรุ่งนี้คุณทำมาเลยไหม

แต่เขาให้ดูยำตีนควายคุณเนี่ย ชอบก็ทำสิ ก็ชอบทรงผมเขา
แต่มัน ผมมันมีน้อย ทำได้ ลองดู พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้พรุ่งนี้
แต่ดูแล้วเห็นน่ากินน่าทานไปลองทานกันดูนะ